เป็นลูกเป็นลูกนายตำรวจใหญ่จะ ขับรถไล่ชนใครก็ได้เหรอคะอืม
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นคนหนึ่งอะค่ะ
เกิดอาการเหมือนคุ้มคลั่งโวยวายไม่รู้ว่าเมาหรืออะไรล่ะ

คนเขาก็ไปห้ามบอกให้ออกไปข้างนอกออกไปที่อื่นออกไปนอกพื้นที่
ก็ไม่พอใจจะขับรถไล่ชนเขาแล้วบอกว่าเนี่ยรู้ไหมเป็นลูกนายตำรวจนะ

พุ่งชนผมแล้วไงผมโดดหลบทัน
มันก็อ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ผมยังเด็ก เนี่ยดีนะมอไซค์สวนมาเนาะ
ประกอบอะไรไปเรื่อย เดี๋ยวทนาย
แนะนำ ฝึก อะไรชนอีกนั่นน่ะ ไม่ชนนะ
วนเข้าไปให้มันกลับมันก็ไม่ยอมกลับ

โดนรถเรา เห็นไหม รถใครน่ะ

เป็นการบรรยายภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งที่ขับรถยนต์สีขาวเนี่ยค่ะ
พยายามพุ่งชนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพราะไม่พอใจ
ที่เขาเข้าไปห้ามปรามขณะกำลังเอะอะโวยวายในพื้นที่คอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาก็โพสต์ไว้นะคะเจ้าตัวใช้เฟซบุ๊คชื่อชัยดำรงธรรม
โพสต์เอาไว้บอกว่าช่วยแชร์กันหน่อยละกัน
เนี่ย บอกว่าตัวเองเป็นลูกนายตำรวจใหญ่พยายามจะฆ่าผมขับรถชนผมสองครั้ง
คุ้มคลั่งถือปืนไล่ยิงชาวบ้านพอบอกให้ออกไปนอกพื้นที่ก็ไม่พอใจ
พุ่งชนสองครั้งแต่เขาหลบทัน ซึ่ง ผู้ที่ประสบเหตุผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสิริชัยพอบเหล็กวัยสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
แล้วก็อาสาสมัครตำรวจภูทรคลองหลวง เขาเล่าให้ฟังบอกว่า แปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ประมาณสักสี่โมงครึ่งช่วงเย็นเย็นเนี่ยนะคะเขานั่งทำงานอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ก็มีวินมอเตอร์ไซค์วิ่งมาบอกว่าพี่มีวัยรุ่นขับรถเข้ามาที่ลานจอดรถของคอนโดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลคลองหนึ่งแล้วก็ชักอาวุธปืนลูกโม่ไทยประดิษฐ์ขึ้นมา
แล้วก็เอะอะโวยวายใหญ่เลยพี่ช่วยไปดูหน่อยเขาก็รีบไปดูค่ะ
ก็เจอชายวัยรุ่นคนนี้ยืนถือปืนอยู่ก็เดินเข้าไปพูดคุย
พยายามที่จะปรามพยายามที่จะระงับสติอารมณ์แล้วก็พยายามแย่งปืนที่ถืออยู่
แย่งมาได้แล้วก็ขอให้ผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ออกนอกพื้นที่ไปซะ
แต่ชายคนนี้กลับตะโกนกลับมาว่าเป็นลูกตำรวจมีปัญหาอะไรไปคุยกับพ่อนู่น
อ้าวไม่พอนะโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์หาพ่อให้นายสิริชัยคนนี้คุยกับพ่อ
พ่อของผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเออเขาเป็นตำรวจจริงๆอยู่จังหวัดนนทบุรีแต่ว่าทำงานอยู่
ตอบแค่นี้ ซึ่งนายสิริชัยก็เลยบอกว่าจริงตัวเขาไม่ได้ต้องการควบคุมตัวอะไรหรอก
ก็แค่อยากให้ออกไปนอกพื้นที่อะเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขารับผิดชอบถูกไหม
เขาก็มีหน้าที่ในการที่ต้องระงับเหตุก็อยากให้ผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ออกไป
ทีแรกเหมือนเรื่องจะจบนะเนี่ยต่างคนเหมือนจะแยกย้ายเห็นไหม

คืออย่างที่บอกไม่ได้พุ่งชนแค่ครั้งเดียว
ในคลิปกล้องวงจรปิดเราก็เห็นว่าภาพแรกก็เห็นจะชนที

โชคดีจริงที่หลบทันไม่งั้นนี่ไม่รู้เลยนะคะ

พอพุ่งชนรอบสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้เสร็จ

ตอนที่ว่าผมดึงเขาออกมาเนี่ยเขาต่อสายให้คุยกับพ่อเขาเขาบอกมึงจะทำอะไรกูกูลูกตำรวจมึงคุยกับพ่อกูนี่พ่อกูเป็นตำรวจ ผมก็เลยบอกอ่าคุยก็คุยถ้าคุณใจเย็นผมก็จะคุยแต่คุณต้องออกนอกพื้นที่
ใช่มาถือปืนแล้วมาไล่ยิงแบบนี้ครับครับก็เลยคุยกับพ่อเขาพ่อเขาก็เลยคุยเสร็จก็ตัดสายไปแต่ระหว่างที่คุยกันรู้เรื่องแล้วก็กำลังจะให้เขาออกไปนอกพื้นที่เขา
ขับรถพุ่งชนผม ผมก็เลยต้องหลบเพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดค่ะ ชายวัยรุ่นคนนั้นก็เข้ามามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ ชื่อก็คือนายม้า
อายุเพิ่งจะยี่สิบปีเอง ซึ่งก็ให้การนะคะบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย ข้างหลังนี้ใช่ไหมเสื้อดำ
เขาเดินทางไปที่หอพักเพราะจะไปเคลียร์ปัญหา
ในอดีตกับเพื่อนคู่อริอีกคนนึง
ส่วนที่มีการกล่าวอ้างบอกว่าพ่อเป็นตำรวจ
มีอะไรไปคุยกับพ่อ จะทำไมครับ
เขาบอกไม่จริงไม่ได้อ้างแบบนั้นซะหน่อยไม่ได้พูด
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นนะคะว่า
พฤติกรรมคุณเนี่ยเหมือนกับการพยายามฆ่า
ตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับนายมาร์คผู้ก่อเห
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ